ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายสองคนนะครับถูกรุมทำร้าย
ก็เลยกระโดดลงคลองเพื่อหนีแล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจสพวังน้อยนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้รับแจ้งเหตุมีคนจมน้ำเสียชีวิตในคลองระพีพัฒน์
ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะตรงจุดนี้นะครับนักประดาน้ำนะครับ
ก็ใช้เวลางมค้นหากันอยู่นะครับแล้วก็เจอร่างของนายพานุพงศ์ยาคำ
ชื่อเล่นชื่อแดนอายุยี่สิบเอ็ดปี ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ก็เจอศพนะครับในสภาพนุ่งเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียว
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ แล้วได้ภาพวงจรปิด ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที
ของคืนที่ผ่านมานี่ฮะจะเห็นจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขี่กันมาสามคัน ซ้อนกันมาคันละสองคน นี่คือข้างวัดพยอมนะฮะ
จากนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบสี่นาที จะเห็นกลุ่มผู้เสียชีวิต
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ข้างวัดพยอมเหมือนกัน มันจะเข้าสู่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ
แต่ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุที่ซ่อนกันอยู่เนี่ย
จะกรูออกมา แล้วก็ทำร้ายกลุ่มผู้ตาย จนตอนนั้นเขาต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
นี่เห็นไหมฮะ นี่ที่ วิ่งวิ่งแล้วก็ลุมกันนี่ตรงนี้นะครับ
แล้วเขาก็วิ่งหนีกัน มีภาพวงจรปิดเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
วิ่งนำหน้าไปเลยนะฮะ แล้วที่วิ่งตามเนี่ยเป็นเพื่อนชื่ออิดนะครับ
แล้วมีผู้ชายคนนึงคาดว่าเป็นในนิวเป็นคนก่อเหตุนั่นแหละ
วิ่งถืออาวุธเนี่ยตามไปติดติด จังหวะนี้คาดว่า
ผู้ตายกับเพื่อนที่ชื่ออิตเนี่ย น่าจะพากันหนีตายด้วยการกระโดดลงคลอง
นี่เห็นเห็นไหมฮะถืออาวุธไปด้วยนะครับนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอาวุธอะไรนะฮะ
แดนกับอิดก็วิ่งหนีไปแดนคือผู้ตายเห็นไหมฮะ
วันนี้เราได้รับรายงานจากทางตำรวจสพวังน้อยนะครับ
ได้เชิญตัวนายสุชาติหรือว่านายอิตนะครับเพื่อนของผู้ตาย
แล้วก็จ๋าจ๋านี่เป็นแฟนของอิต ให้มาชี้จุดที่เกิดเหตุที่แถวข้างวัดพยอม
นี่คุณระวีการก็เลยได้คุยด้วยนะครับ
เนี่ยบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนแล้วไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วย
เมื่อคืนนี้อิตบอกว่า อิตเนี่ยมาเพราะว่าเป็นเพื่อนกับจ๋า
มาเป็นเพื่อนจ๋าแฟนสาวนะครับ
หลังจากที่จ๋าเนี่ยบอกว่ามีเพื่อนชื่อฝนทักมาหาแล้วให้ออกมาเจอ
บอกว่าถูกแฟนหนุ่มทำร้ายให้มารับที่หน้าวัดพยอมหน่อย
เพื่อจะให้พาไปส่งสถานีรถไฟเชียงรากน้อย
ตอนนั้นก็มีแดนที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยมาเป็นเพื่อนด้วย
ก็เลยมากับจ๋าแฟนของอิตแล้วก็แดน
พอมาถึงหน้าวัดพยอม เพื่อนของจ๋า ก็เข้ามาคุยด้วย
สักพักเดียว นิว ที่เป็นแฟนเก่าของจ๋าดักซุ่มอยู่หลังต้นไม้
ก็เข้ามาถีบรถจักรยานยนต์ของเขาจนล้ม
แล้วพยายามดึงกุญแจรถไปด้วยเพื่อไม่ให้หนี
แล้วคว้ากระบองที่เห็นถืออาวุธเนี่ยคือกระบองนะฮะ
เข้ามาหาแล้วล็อกคอแดนก่อนเลย
อิตบอกผมก็เลยชักมีดออกมาเพื่อขู่แล้วก็ป้องกันตัว
แล้วก็พากันวิ่งหนี สุดท้ายเนี่ยกระโดดลงคลองกัน
ตั้งใจว่าจะว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ทีนี้แดนเนี่ยเขาใส่กางเกงยีน
แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวคือน้ำมันดูดเข้าไป

แดนก็เลยพยายามถอดเสื้อผ้าออก
ไอ้ตอนถอดเสื้อผ้านี่แหละคุณรัชพร
อิตบอกแดนเนี่ยหมดแรง คือที่วิ่งมานี่ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหม
กระโดดน้ำอีก ต้องสู้กับน้ำอีก
แล้วน้ำมันเสื้อกางเกงยีนอีกมันดูดมันลัดไปหมดพยายามถอดออก

สุดท้ายเนี่ยจมน้ำฮะ จมหายไปเลยส่วนอิดอะ ว่ายหนีขึ้นฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งได้
อิตยืนยันว่ามีดที่พกมาเนี่ยเอามาป้องกันตัวนะฮะ แล้วต้องขอโทษ
นี่มีดนะฮะนี่โอ้โหนี่เขาบอกเอามาป้องกันตัว นะ
แต่อีกฝั่งถือกระบองมาแต่ก็วิ่งหนีกันก่อนนี่ฮะอิตบอกต้องขอโทษไปยัง
พ่อของแดนรุ่นน้องเขาไว้ด้วย เขาช่วยเหลือน้องไม่ทันจริง
ขณะที่จ๋านะครับจ๋าแฟนของอิตได้เปิดแชทให้กับทีมข่าวของเราดู
แล้วก็บอกว่าหลังจากที่เขาเลิกกับนิวได้เกือบเดือน เขาก็มาคบกับอิต
โดยที่ผ่านมานิวก็ขู่ตลอด ว่าจะมาทำร้ายเขา
เพราะว่าไม่พอใจที่เขาเนี่ยมาคบกับอิต แต่เขาก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมั้ง
กลายเป็นว่าช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ฝนซึ่งเป็นรุ่นพี่ของจ๋าทักมาหา
บอกว่าถูกแฟนหนุ่มทำร้ายให้มารับที่วัดพยอมหน่อย
พอจ๋าไปหาเนี่ยก็พยายามถามแล้วเอาไหนแฟนนุ่มทำร้ายอะไรยังไง
แต่ฝนพยายามบ่ายเบี่ยงทำทีเป็นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสูบบุหรี่ก่อน
ไม่นานฮะนิวแฟนเก่าของเธอเนี่ย วิ่งกรูออกมา ที่ซุ่มอยู่แถวนั้นออกมากับพวก
แล้วมาถีบรถอิดแฟนใหม่ของเธอ แล้วเจอแดนก่อนเลยเพราะว่าแดนอยู่แถวนั้น
ก็ไปทำร้ายแดนทำให้อิดกับแดนเนี่ยต้องวิ่งหนีตายกันแล้วก็พากันกระโดดลงคลอง
หลังจากเกิดเรื่องเธอก็พยายามติดต่อหาฝน เรื่องที่ให้เธอออกมาหาว่าเออมันเงี้ยมันเป็นนางนกต่อล่อออกมาหรือเปล่า
ฝนเนี่ยอ้างว่าถูกนิวเนี่ย เป่าหูว่าจ๋าไปด่าฝน
หาว่าฝนเนี่ยเป็นคนลิ้นสองแฉก
ฝนก็เลยนัดจ๋าให้ออกมาเคลียร์ สุดท้ายเนี่ยอิดเขาดักรออยู่

นิวก็ติดใจกับแฟนใหม่แล้วค่ะว่าหนูทิ้งเขาไปมีคนใหม่ค่ะคือติดใจตรงนี้คือแค้น

ใช่เพราะว่าเขาเคยเคยพูดเคยครูออกมาว่าถ้ามึงมีคนใหม่กูจะเอาไม่เอาคนใหม่ไว้อย่างน้อยกูต้องเล่นงาน
แต่ตอนนั้นเขาจงใจที่ทำร้ายแฟนใหม่เราเลย
ใช่ก็คือเหมือนกะว่าจะเอาให้ถึงที่สุด
แล้วน้องคนที่เสียชีวิตไม่รู้เรื่อง

ทั้งทั้งทั้งอิดทั้งแดนไม่รู้

เลยค่ะ ส่วนตัวเราเชื่อว่า

ส่วนร่างของแดนนะครับวันนี้ครอบครัว
รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคุณหญิงสมจีน
พ่อของแดนบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ลูกชายก็เนี่ยฮะจะให้มาดูแล
ไม่คิดว่ากลายเป็นว่าลูกต้องมาเสียชีวิต
ที่ผ่านมาเคยเตือนลูกชายตลอดเรื่องการคบเพื่อน

รอบล่าสุดเนี่ยออกไปตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
เวลาจะมาเนี่ยจะมาหาพ่อช่วงกลางวัน

เมื่อคืนมีโทรศัพท์เข้ามาที่มือถือ

มาแจ้งว่าลูกอีกคนคือแดน

เป็นลูกของเขาเขาจะเป็นเหมือนผมไหมล่ะ พยายามเตือนพยายามห้าม
หลายครั้งดูเพื่อนก็บอก
คบกันดีดูดีเพื่อนอะ
ก็สอนเขาอยู่บอกเขาอยู่แม่เขาก็บอก

แม่เขาก็พร่ำสอนบอก

ก็เพิ่งกลับบ้านนี่เพิ่งไปต่างจังหวัด
ผมพาไปลื้อบ้านมาก็ว่าเออ

ชีวิตคนทั้งชีวิตนะกว่าผมจะเลี้ยงมานะ

ตำรวจสพวังน้อยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
เรียกตัวกลุ่มของฝั่งผู้ก่อเหตุหกคน
มาสอบปากคำแล้วนะฮะ นี่นะครับก็มีนิวที่วิ่งไล่ตามเข้าไป นะมีในบอลมีฝนที่บอกจ๋าบอกเป็นคนเรียกมา ค่ะ อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อดามีตังค์แล้วก็มีเฟิร์น

ตำรวจบอกสอบปากคำเบื้องต้นแล้ว
ตอนนี้ต้องปล่อยตัวไปก่อนนะ
เดี๋ยวรอขยายผลแล้วก็สอบสวนเพิ่มเติมก่อน
แล้วจะดูว่าแจ้งข้อหาแบบไหนฝ่ายไหนผิดอะไรยังไงกันบ้าง

ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีอาวุธ

แต่การกระโดดน้ำเพื่อจะหนีแล้วเสียชีวิตไปหนึ่งเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอสอบสวนขยายผลแจ้งข้อหาตามขั้นตอน
ถ้าใครผิดจะออกหมายจับ
เพราะว่าเอาละตรงนี้มันไม่ได้มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น
แต่มันมีการวิ่งไล่กัน ใช่ไหม ใช่
แล้วเพื่อนผู้ตายบอกผู้ตายเองก็ถูกล็อกคอ